รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ดีใจเสมอนะคะเวลาที่มีใครไว้วางใจ
แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาคุยกันเข้ามาถามกันนะคะ
ถ้าใครมีคำถามอยากคุยให้พี่อ้อยฟัง
บอกแล้วสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้อง

อยากให้พี่อ้อยปลอบเฉยก็ได้
แล้วก็รอฟังคำตอบที่เราจะได้ยินได้ฟังกันทุกอาทิตย์แบบนี้นะคะ

เป็นหนึ่งในไม่กี่คำถามที่ก่อนจะตอบ
ต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกหลายรอบมาก

แต่ความผิดที่ว่านี้มันเป็นความผิดที่
เหมือนกับคนคนหนึ่งอะค่ะเจอความเหน็ดเหนื่อยลำบากยากเย็นมาเยอะ
เอ๊ะ ไอ้การทำผิดนี้เนี่ยมันผิดมากขนาดนั้นหรือเปล่า
คือบางเรื่องมันต้องยับยั้งชั่งใจแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักเยอะมากเหมือนกันว่า
ควรไม่ควรอยากไม่อยากผิดไม่ผิด

ขอเท้าความนิดนึงค่ะ ปัจจุบันหนูอายุ สามสิบ ปี มีแฟนที่เราคบกันมาตั้งแต่เรียนค่ะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ปีหนึ่งจนตอนนี้ร่วมสิบปีแล้วค่ะ
เขาเป็นคนดีอยู่ด้วยและมีความสุข
พอเรียนจบเราก็ย้ายมาเช่าห้องเพื่อใช้ชีวิตด้วยกัน
ช่วยกันทำงานหาเงินเพื่อแต่งงานสร้างครอบครัว
กระทั่งเมื่อสี่ปีที่แล้วแฟนหนูประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
ทำให้สูญเสียขาสูญเสียการทรงตัวและส่งผลเรื่องของความจำ
คือความจำเขาจะเป็นแบบติดดับ
เขากลายเป็นคนพิการในที่สุดค่ะพี่
จากผู้ชายแข็งแรงกลับต้องมานั่งบนรถเข็นออกไปไหนไกลไม่ได้
เขาเองก็เครียดรวมถึงที่บ้านของเขาก็ฝากฝังให้หนูดูแลกันไป
หนูก็ยินดีนะคะหลังจากเหตุการณ์นี้หนูกลายเป็นคนทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงเขาแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านด้วย
ยอมรับว่าหนูลำบากค่ะการเงินในบ้านชักหน้าไม่ถึงหลัง
แม้ไม่เคยปริปากบ่นให้เขาฟังแต่เขาเองคงดูออก
เขาถามหนูว่าเหนื่อยไหมแค่คำถามนี้หนูก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวแล้ว
พอเงินเดือนจากที่ทำงานเก่าไม่พอใช้หนี้เพิ่มขึ้น
ก็เลยตัดสินใจย้ายงานจากที่เก่าไปเป็นผู้ช่วยเจ้าของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง
เขารับหนูเข้าทำงานอย่างไม่ลังเล ในวงเล็บนะคะ ขอเรียกว่าพี่เอ็มนะคะ
ด้วยความที่เนื้องานต้องเดินทางอยู่บ่อยๆทำให้หนูได้เล่าเรื่องชีวิตหนูกับแฟนให้พี่เอ็มฟังเป็นระยะระยะ
เวลาผ่านไปด้วยความใกล้ชิดและใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะ ความรู้สึกของหนูกับพี่เอ็มเริ่มกลายเป็นความผูกพันค่ะ
พี่เขาดูแลหนูดีมากสงสารและเข้าใจภาระที่หนูมีรวมถึงช่วยเหลือเรื่องการเงินหนูตลอด
หนูเองเหมือนคนที่ลำบากมานานพอมีคนดูแลเอาใจก็ยอมรับตรงๆว่าหนูมีความสุขมากค่ะพี่อ้อย
มันเหมือนมีคนมาดึงหนูขึ้นมาจากความทุกข์ชั่วขณะ เขาเป็นคนที่ทำให้หนูยิ้มได้
รวมถึงหนูดีใจที่ได้เงินหมุนมาใช้อ๋อแสดงว่าเขาดูแลเงินด้วยเนาะมีเงินมาดูแลแฟนให้เขาได้กินดีอยู่ดีมากขึ้น
จนวันหนึ่งหนูกับพี่เจ้าของบริษัทต้องไปคุยงานกับลูกค้าต่างจังหวัด ระหว่างทางเขาสารภาพกับหนูว่าเขาชอบหนู
ชอบที่หนูเป็นคนดี รับผิดชอบชีวิตแฟน ทั้งที่หนูกับแฟนยังไม่ได้แต่งงานกัน ไม่ต้องดูแลเขาทั้งชีวิตก็ได้ แต่หนูก็ทำ
พี่เอ็มบอกหนูว่าอยากคบกับหนูค่ะ เฮ้ย อยากช่วยเหลือเรื่องภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ขอคบกับเราได้ไหม
ซึ่ง การคบนี้เป็นการแอบคบนะคะเพราะเขาเองก็มีครอบครัวแล้ว อันนี้แหละค่ะน้องคะ ที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือเปล่า ตอนนั้นหนูตอบตกลงค่ะพี่อ้อยตอบไปทั้งๆที่รู้สึกผิดกับแฟนมากๆแต่ก็แอบรู้สึกว่าเขามีครอบครัวแล้ววันหนึ่งก็ต้องแยกย้ายไปอยู่ดีอย่างน้อยขอหาความสุขให้ตัวเองสั้นๆก็ยังดี
ทุกวันนี้เวลาเลิกงานกลับบ้านไปเจอหน้าแฟนหนูรู้สึกผิดรู้สึกตัวเองเป็นคนเลวที่นอกใจแถมใช้เงินผู้ชายคนใหม่มาดูแลผู้ชายคนเก่า
แต่หลายๆครั้งในความเลวที่หนูทำหนูก็คิดว่าหนูไม่มีโอกาสหาความสุขให้ตัวเองเลยหรือหนูอยากปรึกษาพี่อ้อยค่ะว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันเลวมากไหมและหนูควรอยู่ในสถานะแบบนี้อีกนานแค่ไหน
นี่แหละค่ะที่พี่อ้อยบอกว่าต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะตอบน้อง คือตอนนี้พี่ว่าน้องก็คงเป็นผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้ เลวหรือไม่เลว น้องก็ได้พยายามหาเหตุผลดีๆให้กับตัวเองอยู่แล้วไง ด้วยประโยคที่บอกว่า หนูไม่มีโอกาสหาความสุขให้ตัวเองเหรอคะ นั่นน่ะสิ แต่ความสุขที่อยู่บนความทุกข์ของใครๆอะ น้องจะชื่นใจกับความสุขนั้นจริงเหรอคะ ความสุขที่อยากได้จากสามีคนอื่นนะ
คือความรักที่เราได้มา หรือจริงๆแล้วเขาแค่อยากได้ของแถมนอกบ้านเฉยๆ อย่าไปนึกว่าความช่วยเหลือของเขาคือความรักนะ คือมีเราก็ดี แต่ต่อให้ไม่มีภรรยาเขาก็ยังอยู่อีกคนนี่นา ไม่ว่าเราจะหยุดหรือจะทนนะคะเขาก็มีอีกคนอยู่ดี จ่ายตังค์ช่วยเหลือเราเพื่อซื้อความผูกพันแบบไม่ต้องหันหน้ามารับผิดชอบอะไร ก็บอกแล้วไงเขามีครอบครัวแล้ว ตัวเราเองก็แฟนชาวบ้านนะอยากได้ก็
มาอยากลาก็ไปเขาไม่ต้องแจ้งสถานะใดๆค่ะ เขาบอกว่าเขาชอบหนูเพราะหนูเป็นคนดี ก็เลยมีตำแหน่งอีกตำแหน่งที่จะมอบให้คืออะตัวสำรองแล้วกันเหรอคนดีอย่างหนูควรได้รับมอบหมายให้เป็นตำแหน่งตัวสำรองของบ้านอื่นล่ะคะ อีกอย่างนะเงินเขาเราก็รับจะด้วยลำบากหรืออะไรก็ตาม น้องเคยถามความรู้สึกแฟนเราไหมล่ะคะว่าเงินที่ได้มาเอาไว้กินเอาไว้ใช้แลกมากับการที่เรายอมไปเป็นภรรยาน้อยเขาเนี่ย
เขาจะกินลงหรือเปล่า ความถูกต้องอะค่ะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ แต่น้องจะได้ภูมิใจนะที่เราไม่ได้แย่งคนของใคร จะแฟนเราหรือภรรยาเขา เราต้องทำร้ายใจคนพร้อมๆกันขนาดนี้เลยหรือ กับแฟนเรานะคะ ถ้ารู้สึกว่าการดูแลเขาคือภาระที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้เราไม่ได้รักเขาเท่าที่เคยรัก บางทีลองมองหาวิธีการช่วยเหลือแบบอื่นดีไหมคะ ที่ไม่ทำให้เราต้องทุกข์จน

ไปเพื่อให้ได้เงินมา หรือแม้แต่ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะน้องคิดแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเขามีครอบครัวแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็แยกย้ายไปอย่างน้อยหาความสุขสั้นๆให้ตัวเองก็ยังดี ความผิดไม่เกี่ยวกับว่าน้องทำสั้นหรือทำยาวยังไงมันก็ผิดไง สารพัดข้ออ้างที่มีเหมือนน้องยืนยันจะยืนต่อค่ะจะอยู่ต่อตรงนี้ ก็ขอนิดนึงเองอะค่ะฉกมาแป๊บเดียวคล้ายๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอเอากระเป๋าตังค์ไปนะเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนแต่หยิบเงินมาใช้นิดหน่อย

แต่มีอะไรที่ช่วยไหวเราก็พร้อมจะเยียวยาช่วยเหลือดูแลกันไป ใจเขาใจเราค่ะถ้าเทียบกันนะสมมติถ้าเปลี่ยนฝั่ง กลายเป็นฝ่ายเราที่ประสบอุบัติเหตุเหมือนเขา เราจะรู้สึกยังไงอะคะมีแฟนอยู่แค่ตัวแต่หัวใจเนี่ยให้คนอื่นไปตั้งนานแล้วนะแถมยังไปเอาเงินของคนคนนั้น มาให้เราใช้เอาไว้ใช้จะไว้กิน แต่ก็ต้องแลกกับการที่เราต้องเสียแฟนไปเป็นแฟนของคนคนนั้น เห็นไหมคะว่า
แค่ลองเปลี่ยนคนเปลี่ยนฝั่ง จะได้ไม่ต้องมานั่งมองแต่มุมของตัวเอง จนไม่แคร์ความรู้สึกของใคร คำว่าใจเขาใจเรายังใช้ได้เสมอนะคะ
กับผู้ชายอีกคนที่เป็นสามีคนอื่น ถ้าดูทรงแล้วนะพี่ว่าเขาคงไม่เลือกเราเป็นตัวจริงอะเพราะกับผู้หญิงของเขายังยอมให้เราซ่อนตัวอยู่เลยเพื่อที่จะได้ไม่ไประคายหัวใจภรรยาเขา แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาแคร์หัวใจของใครมากกว่ากัน
อย่าคิดว่าได้ตังค์ก็พอใจละมีกินมีใช้ก็ซ่อนตัวเอาไว้ลับๆอย่าให้เมียเขาจับได้และก็หลอกตัวเองเอาไว้ว่านี่แหละความสุขของฉันนี่แหละความสุขของฉันใครจะทุกข์ก็เรื่องของเขาจะแฟนเราหรือครอบครัวเขา
เราใจร้ายไปนะพี่ว่า เป็นส่วนเติมเต็มของแฟนเราอยู่ดีๆดันอยากมีตำแหน่งส่วนเกินของครอบครัวชาวบ้านนะคะ เหมือนเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปัญหาแต่แก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ดูแลแฟนไม่ไหว ก็ต้องหาวิธีใหม่ๆในการแบ่งเบา บอกกับเขา ให้กำลังใจเขาเราต้องสู้ไปด้วยกันนะเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ค่ะนี่คืออุบัติเหตุน้องคะ
ก็จับมือคุยกันแล้วก็บอกกับเขาว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรายังช่วยเหลือกันได้ในฐานะเพื่อนก็ยังดียังอยากใส่ใจดูแลนะแค่ไม่อยากหลอกกัน ดีกว่าหาข้ออ้างไปวันๆว่าก็ฉันเหนื่อยมาเยอะแล้วอะขอมีความสุขบ้างได้ไหม คืออยากได้เงินบ้างไม่เห็นเป็นไรอะไรแบบเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นคำที่ ที่เราพยายามเอาแต่ใจในการหาข้ออ้างดีๆในการทำสิ่งที่แย่ๆค่ะ ถ้าน้องรู้
ตัวแล้วว่าเฮ้ยวันนี้น้องผิดอ่านน้องทำเลวสมมติน้องรู้รู้ตัวแบบนั้นน่ะนะคะ รู้ตัวผิดต้องคิดทำอะไรต่อค่ะให้มันถูก ไม่ใช่กระหน่ำด่าตัวเองแล้วถือว่าฉันจบแล้วก็ยังพยายามหาข้ออ้างว่าก็ที่ยอมเลวเพราะเหนื่อยและทุกข์มาเยอะไงมันคือคนละเรื่องกันนะคะ ได้แต่หวังนะคะว่าน้องจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสักที

ไม่ต้องห่วงหรอก เฮ้ยอย่าไปพยายามหาเหตุผลดีๆให้กับเรื่องแย่ๆทั้งที่หนูกูก็รู้ว่ามันจะแย่ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนต่อไปค่ะเป็นปัญหาความรักสามัญประจำหลายบ้านเลยแหละ ครอบครัวที่สร้างเราไม่ถูกกับครอบครัวที่เราสร้างภรรยากับแม่สามีแหมปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆคนกลางทำยังไงดีคะให้ความรักลงตัวติดตามได้ใน How to รักตอนต่อไปนะคะอย่าลืมนะส่งคำถามมาได้เรื่อย
ใน how to รัก podcast at gmail dot com พี่อ้อยรอมาตอบนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ จนกว่าจะเจอกันในอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ